ของผู้หรือว่าประทัดบางคนก็ฉลองปีใหม่

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ระเบิดใส่มือ

โดนนิ้วเนี่ยบวมเป่งเวอะไปเหมือนกันนิ้วนางเนี่ยฮะ
นะครับนี่คือสภาพของมือของผู้ชายคนหนึ่งถูก
ประทัดระเบิดใส่มือ
ที่มูลนิธิประชาร่วมใจท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้ง
ก็ต้องไปช่วยเหลือเพราะว่ามีคนบาดเจ็บจากการประทัดระเบิดใส่มือ
ที่บ้านหลังหนึ่งข้างวัดเสนารามหมู่หนึ่งตะบนท่าสาราอำเภอท่าสารา
ไปถึงก็ไปเจอคนเจ็บชื่อว่านายกัณพงศ์ชีช้างอายุยี่สิบหกปี
ถูกสะเก็ดของประทัดระเบิดตามร่างกายด้วยโดยเฉพาะนิ้วนะฮะนิ้วข้างซ้าย
เป็นแผลชะกันที่บริเวณนิ้วกลางนะฮะก็รีบช่วยกันประถมพยาบาล
ประทัดมันระเบิดใส่ น่ากลัวนะครับ แบบลุยเป็นรู
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ถามญาติญาติบอกว่าอ๋อก็ตอนนั้นน่ะก็เล่นประทัดกันไง

ระเบิดใส่หน้าอกกับมือจนบาดเจ็บแบบนี้
ก็ฝากไว้เพราะว่าวันนี้อาจจะมีคนฉลงฉลองกันอีก
โดยเฉพาะเด็กเยาวชนบางทีไปซื้อผู้ซื้อประทัดมาจุดเล่น
ก็ระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
เพราะดีที่มือไม่ขาดนะคะ